ประจำธรรมเนียบรัฐบาลก็จะทำกันเป็นประเพณีเลยค่ะ
ในการตั้งฉายาให้กับรัฐบาลแล้วก็รัฐมนตรีท่านต่าง
ต้องบอกว่าเจ็บเจ็บคันคันแสบแสบทุกฉายา นะครับ มาแล้วนะคะ แล้วก็ท่าทีเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าธรรมเนียบไปดูกันค่ะเริ่มจากฉายารัฐบาลค่ะ
คุณผู้ชมคะฉายารัฐบาลก็คือหน้ากากคนดีนะคะโอ้หน้ากากคนดีค่ะ
ซึ่งสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบเนี่ยเขาอธิบายบอกว่า
ปีนี้เป็นปีที่ต้องสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิดคุณทัศนัย
ขณะเดียวกันภายใต้หน้ากากของรัฐบาลเนี่ยก็มีการสร้างภาพจำว่าเป็นคนดี
แต่ว่ามันมีข้อกังขาว่ายังเดินตามเจตนารมณ์เพื่อประชาชน
อย่างที่ประกาศเอาไว้ได้หรือไม่ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนโยบายกัญชา
นโยบายประชานิยมที่ออกแนวหาเสียงการประกาศแก้ไขรัฐธรรมนูล
มีความคลุมเคลือว่าประโยชน์ที่ได้นั้นเป็นของประชาชนหรือนักการเมืองกันแน่
ผู้สื่อข่าวเขาก็เลยบอกว่าเลยเกิดความเคลือบแคลง
ภายใต้หน้ากากที่ประกาศเป็นคนดีนั้นจริงหรือไม่
นี่ฉายาแรกคันยิบเลย
ท่านต่อไปนี่เห็นว่าโอ้โหมีงอนใช่ไหมครับวันนี้
ก็มีท่าทีออกมากับผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะคะ

ก็ต้องได้ฉายาเป็นธรรมเนียมเช่นเดียวกันนะคะ
ฉายาของท่านก็คือแปดเปื้อน

ถือเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทย
ที่สารมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จากปมวาระแปดปีจำได้ใช่ไหมคะ

เอกประยุทธ์ก็มักจะพูดเสมอว่าไม่ยึดติดอำนาจ
ทำทุกอย่างเพื่อบ้านเมืองไม่เอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง
แต่ปัญหาใต้พรมเนี่ยถูกขุดคุยขึ้นใกล้ตัวเกินกว่าที่จะปัดความเกี่ยวยงได้
ถึงแม้ว่าพิสูจน์กันทางกฎหมายไม่ได้แต่ก็ทำให้ถูกมองว่าไม่ได้ใสสะอาด

วันนี้เล่นเอาบรรยากาศที่ธรรมเนียบก็แหมอึมครึมพอสมควร
ครึมเหมือนกันเพราะไม่ได้คำตอบจากท่านนาย

นะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
นี่ก็ปฏิบัติหน้าที่นายกอยู่พักหนึ่ง

พักหนึ่งนะคะก็เป็นที่มาของฉายาของท่านค่ะ
รองนายกปกติเป็นรองนายกอ่า

คือ สามสิบแปด วันที่ได้ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ
ก็ตอนนั้นท่านก็ลงพื้นที่ทำงานแบบรัวเลยนะคะ
ตอนนั้นกองเชียร์ของนายกตัวจริงก็ร้อนหนาว
แต่สุดท้ายผู้สื่อข่าวบอกก็เป็นได้แค่รองนายก

ท่านนายกก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม
ส่วนนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งนะคะ
ก็ได้ฉายาว่าเครื่องจักรซักล้าง
นี่ด้วยความเอกอุทางด้านกฎหมายระดับปรมาจารย์ในตำนาน
ผู้สื่อข่าวบอกทำหน้าที่เหมือนเครื่องจักรกลคอยซักล้างความผิดปกติ
ที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลให้ผ่านพ้น

โอ้ชัดเจนไม่ต้องอธิบายอะไรกันเลยนะคะ

คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ฉายานี้ค่ะ
ภูมิใจดูดพูดแล้วดอย

ถึงจะปลดล็อกกัญชาจากการเป็นยาเสพติด
แต่กฎหมายควบคุมกลับค้างเติ่งติดดอย

แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาสังคมบานปลาย
เข้าถึงกัญชาได้อย่างง่ายดาย

ก็สวมบทไดโว้โชว์พลังดูด
สสนักการเมืองไม่สนหน้าอินหน้าพรม
เดโวเหมือนเครื่องแบบสูบน้ำอะนะฮะนะครับ

พาณิชย์ฉายาประกันรายได้

แต่เอามาล้อกันประกันรายได้

ในการหาเสียงของพักประชาธิปัตย์ก็ถูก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

ราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบห้า แล้วท่านก็กล่าววาทะเนี้ยบนเวทีเราเราไปดูช่วงนั้นกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะนี่แหละที่มาของวาถะแห่งปี
เกลียดหรือไม่เกลียดก็ช่างคุณเถอะเพราะผมไม่รู้
อะประกาศฉายาเสร็จสับนะคะทั้งรัฐมนตรีทั้งคอรมอทั้งนายกรัฐมนตรี
คราวนี้ต้องไปดูก่อนว่าเจ้าตัวเนี่ยรับทราบฉายาแล้วเนี่ยมีปฏิกิริยายังไงบ้างนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกท่าทีท่านนายกเหมือนไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่

ผู้สื่อข่าวอยู่ฝั่งซ้ายท่านไม่เหมือนจะไม่ค่อยมองเท่าไห
แบบให้เห็นแต่หูท่านไม่ให้ท่านไม่ให้เห็นหน้าเลย
แล้วดูตอนที่คุยกันหน่อยนะคะหลังจากถามท่านว่ามีการประกาศฉายาออกมาแล้วเนี่ย

ก็มีนิดนึงแหละครับงอนนิดหน่อย
ถ้าวัยรุ่นเขาถามกันปกติเขาจะถามว่าชอบป่ะเนี่ย
งอนป่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ท่านนายกต้องถามว่า
ด้วยความเคารพรักจากสื่อมวลชนเนอะนะครับ
เป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียมทุกปีนะครับ